คุณผู้ชมครับ ในปัจจุบันการทำธุรกิจนั้นมีหลากหลายรูปแบบนะครับ
โมเดลธุรกิจก็แตกต่างกันไป บางบริษัทสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาล
โดยการเข้าไปพัฒนาพื้นที่แบบไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง แม้แต่ที่เดียวครับ
เขาไม่ได้มีห้องพักเป็นของตัวเองแม้แต่ห้องเดียว
แต่ว่ามูลค่าของบริษัทปัจจุบันนั้นมากกว่า สาม ล้านล้านบาทครับ
วันนี้ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งบริษัทในประเทศไทยที่มีโมเดลธุรกิจคล้ายๆกันนะครับ
เขาไม่ได้มีพื้นที่เป็นของตัวเองแม้แต่ที่เดียว
ซึ่งเป็นธุรกิจให้เช่าพื้นที่จอดรถ ซึ่งเติบโตแรงจนกระทั่งสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ซึ่งผมจะพาไปพูดคุยกับคุณสันติพลเจนวัฒนไพศาลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแห่งนี้ครับ
เราดำเนินธุรกิจมา ยี่สิบหก ปีแล้ว
มันมีพื้นฐานความคิดอะไรก่อนที่จะก่อร่างสร้างบริษัทนี้มาไหมฮะ?
ว่าทำไมเราถึงจะมาทำบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับบริการที่จอดรถ
จริงๆผมเป็น วิศวกรวิศวกรโยธา
แล้วก็เรียนมาทางด้านวิศวกรรมขนส่ง
เช่น สนามบิน รถไฟฟ้า ระบบขนส่งมวลชนในเมือง
อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่ง หนึ่งในความรู้ศาสตร์ด้านวิศวกรรมขนส่งครับ
ที่จอดรถก็เป็นส่วนหนึ่ง จ
จริงแล้วเราเริ่มต้นจากเป็นบริษัทให้คำปรึกษาแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้

ระหว่างที่เราไปสำรวจสนามบินทั่วประเทศที่เราศึกษาอยู่
แล้วก็พบปัญหาว่าพื้นที่จอดรถเนี่ย มันไม่มีการบริหารจัดการ
คนที่มาใช้บริการเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกเลย
เพราะมีผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาจอดรถเต็มพื้นที่
ก็คือเป็นสนามบินในยุคเริ่มต้น ยุคเริ่มต้น อ่า

จริงๆอะเรามองว่าการเติบโตของรถในประเทศไทยเนี่ย เติบโตสูงแน่นอน ครับ
เพราะว่าความนิยมในการใช้รถมีสูงขึ้น
และระบบขนส่งสาธารณะเราเนี่ยยังรองรับไม่เพียงพอ
เราก็มองว่า รถเนี่ยโตแน่
ทีนี้พื้นที่จอดรถเนี่ยเป็นสาสาธารณูปโภคของรถ
แน่นอนคุณใช้รถคุณต้องมีที่จอด
อันนี้ก็เป็นที่มาที่เรามองว่าธุรกิจเนี่ยน่าจะไปได้

กว่าเราจะทำให้คนยอมรับว่า
พื้นที่จอดรถเนี่ยต้องจ่ายเงินเนี่ยก็ยากพอสมควรเหมือนกัน
คนในยุคนั้นเขาคิดว่า
พื้นที่จอดรถเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียค่าจอด

เป็นการให้บริการกับลูกค้า
ซึ่งความคิดแบบนั้นมันทำให้เกิดปัญหา
ทำให้เกิดปัญหาว่าถ้าเราปล่อยให้ไม่มีการบริหารจัดการ

ผู้มาใช้บริการที่ไม่เกี่ยวข้องมักจะมาจอด

จอดทิ้งไว้เลยเพราะเขาไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียค่าบริการ
แล้วก็ผู้ที่จะมาใช้บริการ

ของของผู้ใช้บริการ แล้วก็เจ้าของพื้นที่
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยการทำธุรกิจที่จอดรถ
คือผมอยากอยากรู้นะยกตัวอย่าง
สถานที่ต่างๆ พวกตึกออฟฟิศ

เข้าใจว่านึกว่าตึกเขาก็ดูแลของเขาเองเลย ก็จริง
จริง ในยุคนั้นน่ะ

แทนไป จัดเก็บไปได้มั่งไม่ได้บ้างไม่เป็นไรครับ
ครับ ใครมาจอด ระยะยาว

ณวันนั้นพื้นที่บางพื้นที่มันยังเพียงพออยู่
แต่เมื่อปริมาณรถสูงขึ้น
คนในเมืองเยอะขึ้น

เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับเป็นเป็นโอกาส

หรือว่ามันค่อยโตมาทีละระดับระดับ
คือหลังจากเราทำมาได้ สี่ถึงห้า ปีเนี่ย
จากที่คนไม่ค่อยยอมรับเรื่องการจ่ายค่าจอดรถ

มันควรมีการจัดเก็บค่าบริการ

เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์

และทำในสิ่งที่เราเสนอ
ก็เป็นที่มาในการที่เราเริ่มเข้าไปบริหารจัดการในแต่ละพื้นที่ครับ
ยกตัวอย่างในปี สี่ห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราก็เริ่มต้นที่แรกที่
ตลาดสามย่าน ซึ่งก่อนที่จะเริ่มตลาดสามย่านเนี่ย เราก็มองเห็นปัญหาค่อนข้างเยอะ ว่ามีการจับจองพื้นที่จอดรถ โดยผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือเจ้าของร้านค้ามาจับจองทำให้ลูกค้าไม่มีที่จอด หรือ คนที่อยู่ข้างเคียง จะไปทำงาน สีครับ อืม อา ลมแต่มาจอดรถทิ้งไว้ที่ตลาดสามย่าน ครับ
มันก็ทำให้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยหรือมาทำกิจกรรมที่ตลาดสามย่านไม่มีที่จอด
ตรงแถวตลาดสามย่านถือว่าเป็นจุดแรก ๆ เลยที่ที่ทางบริษัทเจนก้องไกลนี่เข้าไป เข้าไป
ใช่ครับเป็นพื้นที่ในเมืองและเหมาะสมกับการจัดเก็บค่าบริการ
ซึ่งมีความต้องการพื้นที่จอดรถค่อนข้างสูง
พอมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเกิดอาคารจอดแล้วจรของรฟม.ทำให้เราได้ไปยื่นข้อเสนอ กับทางรฟม.
ทำให้เราได้ได้งานในส่วนนั้นมา เราก็เริ่มต้นบริหารจัดการอาคารจอดแล้วจรที่สายสีน้ำเงินเป็นสายแรก
ก็มีอาคารที่สถานีตรงรัชดาภิเษกใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันผุดขึ้นมาเต็มไปหมดแล้ว

ของเจนก้องไกลคือเข้าไปดูทุกสายเลยไหมฮะทุกสีไหม
ใช่ครับปัจจุบันเราก็ดูทุกสายทุกสีอยู่ทุกอาคารอยู่
ทั้งสายสีม่วงสายสีเขียวเขียวก็แบ่งเป็นเขียวเหนือเขียวใต้
สีน้ำเงินปัจจุบันก็มีส่วนต่อขยายไปที่บางแคหลักสอง
ครับ สีแดง สีแดงเนี่ยยังไม่มีพื้นที่ให้บริการเกี่ยวกับที่จอดรถที่ชัดเจนสายสีแดงไม่แน่ใจว่าตอนนี้
คนพูดถึงเยอะมากนะ เรื่องสายสีแดงเพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย ใช่ครับ ใช่
พหลโยธินเนี่ยแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะมีคนเอารถมาจอดและนั่งเข้าเมืองมากพอสมควร
เนื่องจากสายสีแดงเนี่ยเป็นการ วางเส้นทางตามแนวรถไฟเดิมของการรถไฟ
ทำให้จุดจอดแต่ละจุดเนี่ยก็เป็นพื้นที่สถานีรถไฟเดิมที่การรถไฟเขาเคยทำไว้แล้ว
ซึ่งแต่ละสถานีเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างเล็กและไม่เพียงพอ
อันนี้น่าจะเป็นแผนของการรถไฟที่ จะต้องหาพื้นที่ก่อสร้างอาคารจอดแล้วจร
หรือหาลานจอดแล้วจรเพื่อมารองรับกับลูกค้าครับ

แต่ว่าส่วนอื่นที่บอกว่าทั้งที่มีอยู่เดิมแล้วก็ส่วนต่อขยาย

ถ้ามองด้วยตัวเลขการเติบโตของปริมาณรถ
กับการเพิ่มขึ้นของสายของรถไฟฟ้า
แน่นอนสาธารณูปโภคที่มารองรับ
ก็ต้องมีอาคารจอดแล้วจอดอาคารจอดรถลานจอดรถ
หรือในส่วนอื่นๆ อย่างเช่น
โรงพยาบาลของรัฐ ศูนย์ประชุม สนามบิน ศูนย์การค้า
พวกนี้ผมว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยไม่พอทั้งนั้น

ขนส่งสาธารณะอะไรต่างๆ มันจะถูกพัฒนาเรื่อยๆ แต่ว่า
ดูจากวิถีชีวิตของคนกรุงเทพเองก็ยังต้อง

ถ้าระบบขนส่งสาธารณะเราดีขึ้น
ปริมาณรถน่าจะหายไปจาก ท้องถนนน้อยลง
ซึ่งมันไม่เป็นจริง เราเราทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วไม่จริง เดี๋ยว ครับ
เพราะว่ายังไงมันก็แบ่งพื้นที่กันแบ่งพื้นที่กัน

ส่วนคนที่ใช้รถเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วมันก็สนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน
เพราะว่าการโดยสารรถไฟฟ้า
บางครั้งเราก็ไม่ ไม่สามารถที่จะ
ไปสร้างบ้านอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าเลยได้
ก็มันจำเป็นต้องมี การเดินทางที่เชื่อมต่อ
ซึ่งอาคารจอดและจรก็ถือว่าเป็น เป็นส่วนหนึ่ง ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นโอกาสในการทำธุรกิจของเราเหมือนกัน

หรือว่าต้องค่อยไปทีละอันละอันละส่วน?

เราก็ดูแลพื้นที่ทั้งหมด
แต่ว่าพื้นที่มันก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อย

อ๋อเพราะว่าในอดีตเองเนี่ยนอกจากอาคาร
อะยังมีอาคารวิทยากิจซึ่งเป็นศูนย์หนังสือจุฬา ครับ
มันก็จะใส่เป็นพื้นที่ข้างล่างเนาะ ที่จะจอดตามหน้าร้านค้าร้าน ใช่ครับ
แต่พอมันค่อยเพิ่มขึ้นมาเราก็เข้ามาดูแลเรื่อย

แล้วก็สร้างอาคารจอดรถขึ้นมารองรับ
ก็เปลี่ยนไปตามรูปแบบรูปแบบของพื้นที่
ตอนหลังๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ขึ้นมาจอดบนอาคารเป็นหลักครับ
คือลักษณะธุรกิจของเราเนี่ยเรามี สาม ส่วน
ส่วนแรกเลยเราเข้าไปสัมปทานพื้นที่เลย
และจัดเก็บรายได้เป็นของเราเอง
ส่วนที่สองเนี่ยเป็นลักษณะรับจ้างบริหาร
เหมือนที่อาคารจอดแล้วจอดของรฟม.
ส่วนที่สามเนี่ยเราจะเป็นการเรื่องเทคโนโลยีแล้ว
เราก็ไปติดตั้งระบบบริหารลานจอดรถ

ที่เราไปติดตั้งให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบาย
บริหารจัดการพื้นที่จอดรถได้จัดเก็บเงินได้ครับ
สามส่วนธุรกิจที่ภายใต้การบริหารของทางเจนก้องไกลเนี่ย ครับ

กีบ สัดส่วนรายได้เนี่ยถ้าเป็นส่วนแรก
อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์

ในส่วนที่สามเนี่ยไปติดตั้งระบบ ขายเทคโนโลยีขาย solution
ก็อยู่ที่สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ครับก็แบ่งเป็น หกสิบ ยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นั่นแสดงว่าสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด หกสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือว่าเราไปเช่าพื้นที่
ซึ่งเป็นพื้นที่โทษนะครับพื้นที่เปล่า หรือเปล่าแล้วก็มาทำเป็นที่จอดรถอย่างนี้ ใช่ไหม ครับครับ
เป็นทั้งพื้นที่เปล่าหรือเป็นอาคารจอดรถที่มีอยู่แล้ว
เขาก็ยกสัมประธานหรือให้เราเช่าเนี่ย พื้นที่เหมาไปเพื่อ เพื่อบริหารจัดการไปเลย
เราไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราเรา บางที่เราก็ไปมีส่วนร่วมในการออกแบบเรื่อง ทิศทางการจราจร
การไหลเวียนของจราจรในอาคาร และสุดท้ายเนี่ยเราก็เข้าไปติดตั้งระบบบริหารลานจอดให้กับอาคารนั้นๆ
แล้วก็เริ่มต้นเอาคนเข้าไป จัดเก็บและบริหารจัดการครับ อัน นี้เราก็ทำให้หมดครบครับอืม

การ สัญจรอะไรต่างๆ การเข้าการออก เข้าฝั่งไหนออกฝั่งไหน ดีที่สุดครับใช่
ใช่ครับเราก็มีทีมวิศวกรที่ดูแลดูแลเรื่องเอ่อเกี่ยวกับการออกแบบจราจรเข้าไปช่วยให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็ช่วยออกแบบในเรื่องการจราจรตั้งแต่แรก
ผมสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าบริษัทเจนก้องไกลถือว่าเป็นแบบบริษัทแรก ๆ เลยที่ทำบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการที่จอดรถในประเทศไทยเนี่ย
จริงๆเอ่อเริ่มแรกเนี่ยเดิมเนี่ยก็มีผู้ประกอบการบ้างแต่เป็นรายย่อยๆที่เขาทำกันลักษณะทำกันเองมากกว่า
ทำให้มันมีความสะดวกสบายมากขึ้น จัดเก็บเงินได้ถูกต้องมากขึ้น
ครับก็ทำให้ มันเป็นรูปแบบในทางธุรกิจมากขึ้นครับ
แล้วก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อกี้ว่า
ตั้งแต่ช่วงต้นตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ เราแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนเมื่อต้นปีต้นปี ครับ
แล้วก็เริ่มเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันแรกเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ธุรกิจเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าฟังอย่างที่คุณสารบอกมันดูน่าจะโตขึ้นได้อีกเนี่ย
การที่คุณสัน ได้มีการ แชร์มีการแบ่งปัน แนวคิดในการทำธุรกิจ
หรือว่าความรู้ในส่วนของธุรกิจประเภทนี้
เรากลัวบ้างไหมครับว่าอนาคตมันจะมีคู่แข่งเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ
มาแย่งเค้กก้อนนี้ของเราอยู่
แน่นอนในทุกธุรกิจผมว่าย่อมมีผู้เกิดใหม่ ครับ
แข่งขันแข่งขันทางด้านธุรกิจ ผมก็ไม่ได้มองเฉพาะภายในประเทศ ต่างประเทศก็เริ่มมีมา ญี่ปุ่น จีน ออสเตรเลีย เขาก็ สนใจพื้นที่จอดรถในใน ในในประเทศไทยครับอันนี้ก็มีมีคุยกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ต่างชาติมาก็มาคุยกับเรา คุยกับเราเป็นอันดับแรกว่า มเพิ่มในไทย ครับาขอข้อมูลบ้าง

เรื่องธุรกิจที่จอดรถในประเทศไทยครับ

เขา มี มูลค่าตลาดสูงมากสูงมากสูงประเทศไทยเยอะ ครับ
ผมว่าประเทศไทยก็สามารถไปสู่จุดนั้นได้สู่จุดนั้นได้

เราเนี่ยเรามองเรื่อง สัญญาระยะยาว
ปัจจุบันเนี่ยเราก็มองพื้นที่ในทำเลที่สำคัญ
ที่สามารถเราเข้าไปสัมปทานในระยะยาวได้

อย่างที่เราเริ่มต้นโครงการแรกที่พระนั่งเกล้า

เราก็ไปเสนอเช่าพื้นที่ สามสิบ ปี

ถ้ามองรูปแบบธุรกิจเนี่ยถ้ามองเรา

ที่เขาขยับเข้าไปลงทุนในระยะยาว

เราก็ไม่ได้กังวลในส่วนนั้นอยู่แล้ว
เราก็มั่นใจว่าเรามีการเตรียมพร้อมตลอดเวลา

เวลาคนไปใช้บริการยกตัวอย่างตัวผมเองอย่างเงี้ย
เจอปัญหามากโดยเฉพาะไปโรงพยาบาลรัฐที่
ถ้าไปถึงก็อาจจะไม่ใช่วิธีการขับรถ

เราก็ไปศึกษาเกี่ยวกับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของรัฐมามากพอสมควร
แล้วก็เป็นแบบที่คุณกายบอกส่วนใหญ่ คนที่มาใช้บริการเนี่ยประสบปัญหาเรื่องที่จอดรถมากเยอะมาก
แล้วถามว่าคนไข้หรือคนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ย

เพราะร่างกายเขาไม่ได้พร้อมขนาดนั้นบางคน
บางคนเจ็บป่วยบางคนมีปัญหา
เขาจำเป็นต้องใช้รถส่วนตัว จำเป็นต้องใช้รถส่วนตัว ครับ
หรือบางทีใช้รถแท็กซี่ก็ยังไม่สะดวก
เพราะว่าจะต้องมีคนคอยดูแลคนคอยบริการขึ้นรถลงรถ
อันเนี้ยการใช้รถส่วนตัวเนี่ยเป็นวิธีทางที่
ทางคนไข้หรือผู้ใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ยใช้มากที่สุด
อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะช่วยเข้าไปแก้ปัญหาให้กับโรงพยาบาลของรัฐ
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องยกตัวอย่างนะครับ

จะสร้างอาคารจอดรถใหม่อาจจะอาจจะไม่ได้
แต่ว่าเราจะเข้าไปดูในส่วนของการบริหารจัดการ

อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่หลักเลยเราคิดว่าเราต้องไปสร้างอาคารจอดรถเลย

นี่คือหลักใหญ่ใจความสำคัญคือเรื่องนี้
กลับมาที่เรื่องของในส่วนของของของธุรกิจนะครับ
ธุรกิจประเภทการจัดหาบริการที่จอดรถ
เนี่ยเอาว่ากันตามหลักทั่วๆไป
อันนี้อาจจะให้เป็นความรู้ด้วย มันจะถูก
จริงเริ่มแรกเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ใช้ปริมาณคนเยอะ

แต่หลังๆเนี่ยเราคิดว่าต่อไปเนี่ย
เรื่องค่าแรงหรือเรื่องการ จัดหาพนักงาน
เนี่ยสรรหาพนักงานเนี่ยค่อนข้างยากยากขึ้นเรื่อยๆ
ค่าแรงก็สูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น
เราก็เลยตั้งทีมขึ้นมาพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเอง
ที่ใช้คนน้อยลงขึ้นมากหรือไม่ใช้คนเลย
จริงๆ ถ้าผมแบ่งเรื่องเทคโนโลยีในการบริหารจัดการที่จอดรถเนี่ย

ยุคแรก ๆ เลยอะเป็นเรื่องคูปองกระดาษ
แล้วก็มีการบันทึกเวลาจดเวลา

ใช่ครับอันนั้นยุคแรกเลย
ซึ่งอันนั้นมีปัญหาเยอะ
พอมาในยุคที่สองเนี่ยเริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้ว

นี้เป็นยุคที่ยาวนานพอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว
พอมาถึงช่วงโควิด
เรารู้สึกว่าบัตรที่เราบัตรจอดรถที่เรารับมาเนี่ย

หน้านั้นหลายปีเหมือนกันว่าระบบไร้บัตรเป็นยังไง

แต่พอเป็นช่วงโควิดมาปุ๊บเนี่ย
เราคิดว่าระบบบัตรเนี่ยคนไม่ใช้แล้ว
คนเริ่มรู้สึกว่ามันไม่สะอาด

ก็ระบบบัตรเนี่ยก็แทบจะถือว่าเป็นระบบที่เริ่มล้าสมัยแล้ว

ก็คืออ่านป้ายอ่านป้ายทะเบียน
ในกล้องเนี่ยสามารถบันทึกเหมือนที่บัตร smart card บันทึกได้เลย
และการจดจำใบหน้าจดจำทะเบียนอันนี้ทำได้หมด
แล้วก็เข้าไปจอดในลานได้เลยโดยไม่ต้องรับบัตร
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยป้ายทะเบียนไม่สมบูรณ์
ป้ายทะเบียนของ อ่า รถบางคันเนี่ยถ้าไม่สมบูรณ์ปุ๊บกล้องเรามันจะอ่านไม่ได้

จริงๆกล้องเนี่ยสามารถอ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อป้ายทะเบียนสมบูรณ์
ซึ่งสุดท้ายก็คืออาจจะต้องยังต้องรับคูปองกระดาษที่มาจากเครื่องอยู่

เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยจนถึงวันนี้จนบริษัทแบบเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้แล้วเนี่ย
ผมอยากถามส่วนตัวของคุณสันเองมีหลักคิดในการทำธุรกิจให้กับคนที่กำลังดูอยู่

เราคิดว่า ธุรกิจเนี่ยใช่สำหรับเราแล้ว
เราก็ต้องจริงจังแล้วก็ศึกษาแล้วก็ เรียนรู้กับมันตลอดเวลา
แล้วก็คิดว่าเราอย่าหยุดอยู่แค่ตรงที่เรา คิดว่ามันสำเร็จ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันสำเร็จแล้วมันมันไม่ไปต่อ
มันยังไงมันก็ต้องมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเราอยู่ตลอดเวลา
ควรพัฒนาตัวเราหรือองค์กรของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
เพื่อให้ทันกับการให้บริการของลูกค้าครับ
เรา ลงไปดูธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยในระดับไหน
จริงจุดเริ่มต้นเนี่ยเรา มีพนักงานไม่กี่คน

เมื่อก่อนเรารู้จักพนักงานทุกคนเลย
แต่มาจนถึงปัจจุบันเราก็ไม่ไม่รู้จักทุกคนแล้ว
ก็จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการที่ดี
ถามว่าจากจุดเริ่มต้นเนี่ย การเปิดให้บริการพื้นที่จอดรถแรกๆเนี่ย
เราก็ไปดูน้องๆพนักงานที่นั่งป้อม
น้องๆพนักงานที่คอยจัดจราจรคอยโบกรถ
เราไปคุยกับลูกค้าสถานที่ข้างเคียง

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ความรู้ได้ข้อมูลกลับมา
ในการพัฒนาการให้บริการของเรา
แต่ในระยะหลังเนี่ยถ้าถามว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้ไหม
พื้นที่มันเยอะขึ้นลักษณะงาน มันเยอะขึ้น

เราจำเป็นต้องมีทีมบริหารเข้าไปดูแล
คืออยากจะให้คุณสันช่วยฝากอะไรถึงทางผู้ประกอบการรุ่นใหม่
หรือว่าคนที่ฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการ
อยากจะให้คุณสันซึ่งประสบความสำเร็จแล้ว

แต่ผมก็อยากฝากข้อคิดไว้เรื่องหนึ่งว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็ว

ผมคิดว่า ควรเริ่มต้นณจุดเล็กๆ
แต่มองให้ใหญ่ไว้มองให้ใหญ่ไว้

อดทนนิดหนึ่งอย่าใจร้อนอย่ารีบครับ
ผมคิดว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มีทางลัดครับ

แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็เร่งเลยเร่งเลยครับครับ
มีความใจร้อนเท่ากับในยุคสมัยนี้ไหมที่โลก มันเปลี่ยนไป จริงๆจ
จริงใจร้อนกว่าเด็กยุคนี้อีกด้วย
แต่ว่าเราคนที่ทำด้วยความเร่งรีบและใจร้อนเนี่ย

ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่ได้เยอะ

ก็น่าจะเป็นโชคดีของเขา
แต่ผมคิดว่า ควรเป็นขั้นเป็นตอนไป
น่าจะทำให้เราไปได้ดีกว่าไปได้ไกลกว่า
ก็คือถ้ามีจังหวะเร่งเราก็ต้องเร่ง
ครับ แต่ถ้าจุดเริ่มต้นเนี่ย ครับ
ควรระมัดระวังและศึกษาให้ดี

แล้วเมื่อมันลงตัวแล้วเนี่ย

โปรดติดตามตอนต่อไป